เคยนำทองปลอมไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่ง

ซ้ำอีกแต่เจ้าของร้านเขาจำได้เอานี่
กลุ่มนี้เคยเอาทองปลอมมาขาย
วางแผนจับกลุ่มได้เลยคุณผู้ชม

พยายามที่จะแบบไม่ให้คนร้ายรู้ตัวนะ

ตำรวจไปถึงปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายไหวตัวออกจากร้านไปแล้ว

ทำทีเป็นนำสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองเส้น

ชายคนนี้เคยเอาทองปลอมมาขาย
มาสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ก็เลยดึงเวลาแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้ไปจับกลุ่มนะครับ
ก่อนตำรวจจะมาถึงเหมือนคนร้ายจะไหวตัวทันนะครับ
ออกจากร้านไปก่อนขับรถหนีไปทางเส้นสาย๓๐
มุ่งหน้าไปยังอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจก็วิทยุสกัดจับทันควันเลยฮะ
จับได้นี่ทองยังอยู่เลยนะครับทั้งสามคนคือ
นายวุฒิภูมิสุวรรณนิพาครับนายอานนท์ปินวงวาน
นายธนกฤษอาภัยชัยอาพรชัยนะฮะในรถนะยังไปเจอทองปลอมสามเส้น
เส้นละสองบาทรวมหกบาทซุกซ่อนอยู่ท้ายรถด้วย
นางสาวเทียนทิพย์ไถ่ประยูนเจ้าของร้านทองเยาวราชครองรัง
บอกว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยนำทองมาขายครั้งแรกเนี่ยยี่สิบสาม กรกฎาคม
ครั้งที่สอง ยี่สิบหก กรกฎาคมเป็นทองหกบาทตอนนั้นเขาได้เงินไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะ
แล้วครั้งนี้ก็กลับมาอีกนะครับ
ที่สามแต่ไม่ได้เงินค่ะ หกบาทค่ะ แต่ก่อนหน้านี้มีหรือเปล่าต้องไปรื้อดู เป็นเงินอ่าเป็นทองทั้งหมดเท่าไหร่ครับ แล้วแล้วแล้วขออ่าได้เงินนี่
มีอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกันกลุ่มนี้เขาไม่ได้ไปหลอกแค่ร้านเดียวนะนะฮะ
นี่นางสาวปิยเนธแจ่มใสเจ้าของร้านทองกอเยาวราชครองรัง
ก็บอกว่าเนี่ยถูกคนร้ายกลุ่มนี้นำทองปลอมมาขายเหมือนกันครับ
ในวันพระราชสบดีที่ผ่านมาเขาเอามาขายสอง
เส้นเส้นละสองบาทรวมสี่บาทก็ได้เงินไป